คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ระทึกกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งคุณคือเขาถือมีดไว้แบบนี้
แล้วก็ไม่ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วย
แต่สถานที่ที่เขายืนอยู่

ฮะ
ขยับมาเร็วมา มาขยับ

มาเอามือมาเร็วมา คุยกันก่อนคุยกันก่อน มานั่งคุยได้ มาเร็ว มาเร็ว ทุกคนเขาเป็นห่วงหมดนะ

เป็นช่วงที่มีการเจรจาเกลี้ยกล่อมนะ
เพราะเขายืนอยู่หมินเหม่ตรงนี้มากเลยนะคุณนะ

ทางต่างระดับซึ่งสูงจากพื้นข้างล่าง

โยกไปโยกมาคือเหมือนสติไม่ค่อย

แล้วก็มีอาการสกเศร้าเสียใจตลอดเวลา

ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาใกล้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่สว่างสำเร็จเชียงใหม่นะครับ
ต้องเจรจาเกลี้ยกล่อมแบบนี้อยู่นานประมาณแบบ

ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี

มินเมว่าจะตกหรือไม่ตก
ในบางจังหวะนะที่ผมดูคุณดูสิเนี่ย

กลัวเหลือเกินว่าเธอจะร่วงลงไปนะครับ

แยกแม่กวงถนนวงแหวนรอบสาม
ตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมแล้วเกลี้ยกล่อมอีก
และใช้ยุทธวิธีอย่างนี้คุณ
เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งเกลี้ยกล่อมอยู่ทางซ้าย
ส่วนเจ้าหน้าที่กลุ่มทางขวานะครับ
ก็เริ่มเข้าประชิดตัวแล้วก็ดึง
นี่จังหวะที่สามารถที่จะดึงตัวเข้ามาได้นะครับ
เราดูจังหวะการชาร์จตัวสักนิดหนึ่งนะครับ
เฮ้ยดึงเข้ามาดึงเข้ามา มีดมีดมีดมีดมีดมีดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟไฟ มีดมีดมีดมีด มีดมีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
ไปเออไปแล้วไปไป เนี่ย หกสอง พยาบาลอยู่ไหนอะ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
ใครโดนใครโดนมีดใครโดนมีด ตั้งสติก่อน ใครโดนบาดแผล ไม่โดนไม่โดน มีดผมกำทิ้งไว้ อ่า
ใจเย็น กระตากลูกใจเย็นลูก โอเคนั่ง support กันก่อน โอเค ใจเย็นนะครับ เนี่ย

นี่เจ้าหน้าที่หลายท่านเนี่ยนะโอ้โหปฏิบัติภารกิจนี้นะครับ
โดยท่านหนึ่งก็คือคุณตะวันใจชนะอาสากู้ภัย

ก็เปิดเผยถึงนาทีที่เข้าไปเกลี้ยกล่อม

กลุ่มกู้ภัยกลุ่มหนึ่งก็ช่วยกันคุยช่วยกันเจรจาช่วยกันเกลี้ยกล่อม
เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจดึงความสนใจของผู้หญิงคนนี้เอาไว้
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เตรียมพร้อมในการที่จะเข้าประชิดตัวนะครับ
ฟังเสียงของกู้ภัยหน่อยฮะ
ให้แกมองไปทางอื่น ให้มองไปทางอื่นนะครับ
แล้วก็เราใช้โอกาสที่ว่าเขาเหลียวไปทางอื่นแล้วเราดึงแขนครับ

เขาเขาเครียดปัญหาอะไรเขาเขาเคยระบายให้เราไหม อ่า
น่าจะเป็นปัญหาเรื่องครอบครัวมากกว่าครับ

นี่นะครับก็จากการสอบถามข้อมูลนะคุณ

ส่วนสาเหตุที่มีปัญหาชีวิตก็คือทะเลาะกับแฟนนุ่ม

สะสมความเครียดและความน้อยใจเอาไว้นะฮะ
เลยตัดสินใจเดินถือมีดปลายแหลม

แต่ระหว่างนั้นนะครับมีพลเมืองดีขับรถผ่านมาเห็นเข้า

กระทั่งเข้ามาควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้นะครับ
หลังเกิดเหตุแล้วฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานญาติของผู้หญิงคนนี้
ให้มารับตัวกลับไปดูแลต่อนะคุณนะ

หวาดเสียวด้วยนะยืนอยู่จุดที่แบบน่ากลัวจะตกลงไปนะคะ